คุณชูวิทย์คงไม่เผาผีกันแล้วล่ะ
ชีวิตนี้คงไม่เผาผีกับผู้ชายคนนี้อีกแล้วล่ะเพราะเอาคลิปนี้ออกมาฮะ
นี่เป็นคลิปที่นายชูวิทย์กระมวลวิสิตครับเอาบอกว่า
ใครกันเนี่ยถึงขนาดพนักงาน
นะครับที่เขาดูเรื่องของการเช็คอินต้องเข้าแถวว่าอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วก็มีตำรวจมาดูแลแบบนี้เฮ้ยเขาเพิ่งเปิดเคาน์เตอร์หรือเปล่า
แบบว่านึกออกป่ะพอได้เวลาเปิดเคาน์เตอร์พนักงานก็เลยมาไหว้แบบนี้หรือเปล่า
หรือยังไง แล้วนี่ตำรวจเข็นกระเป๋าให้ด้วยนะ
อ่านี่บีไอพีนะนะแบบนี้ใช่ครับ
คือคุณชูวิทย์นะครับโพสต์คลิปนี้ความยาว ยี่สิบ วินาที
เป็นภาพของลูกความคนหนึ่งกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในสนามบินโดยมีนะครับพนักงานภายในสนามบินเนี่ย
ยืนไหว้ต้อนรับอย่างพร้อมเพลียงแล้วก็มีตำรวจท่องเที่ยวสองนาย
เข้าไปช่วยเหลือไปลากกระเป๋าเอาไปยังจุดตรวจเอกสาร
แล้วทนายตั้มก็เข้ามาเซลฟี่โบกมือและสวมกอดลูกความ
นายชูวิทย์โพสต์ข้อความนะครับเกี่ยวกับคลิปนี้ระบุว่า
ทนายตั้มผู้ยิ่งใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่วัดกันที่สนามบิน
อย่างผมเป็นประชาชนคนเดินดินจะเดินทางไปไหนก็ต้องเข้าแถว
หน้าเคาน์เตอร์จะโหลดกระเป๋าก็ต้องแบกเองตามระเบียบ
ไม่มีใครมาต้อนรับไม่มีตำรวจมาช่วยยกกระเป๋านะครับ
แต่อย่างทนายตั้มที่ผมบอกว่าเป็นเด็กในคาถาของเทพจอ
อ่าจบแค่นี้อืมหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปครับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งการเลยนะครับกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ตรวจสอบเรื่องนี้ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไง
นะครับล่าสุดพลตำรวจตรีอภิชาติสุริบุญญาโฆษกกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
เปิดเผยว่า ผลการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นจริงแต่เป็นคลิปเก่าเมื่อสองปีที่แล้ว
โดยเหตุที่เกิดขึ้นทนายตั้มได้ไปส่งลูกความที่จะไปต่างประเทศ
ไม่ได้ไปด้วยตัวเองเชื่อว่าน่าจะเป็นการอำนวยความสะดวก
ตามปกติของตำรวจท่องเที่ยวครับ เดี๋ยวนะอ่านอีกทีเด้
น่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกตามปกติของตำรวจท่องเที่ยวครับ
จริงเหรอ นี่ไงถึงอึ้งไงถึงพยายามอ่านอีกที
เบิร์ตอ่านผิดหรือเปล่า พบว่าหากพบว่ามีผู้โดยสารรายใดติดขัดปัญหา
หรือมีเรื่องเร่งด่วนที่อาจจะส่งผลให้ขึ้นเครื่องไม่ทัน
จะมีการอำนวยความสะดวกในการช่วยถือกระเป๋า
หรือช่วยเปิดทางในการเดินทางให้เดินไปยังเครื่องบิน
นะครับทั้งคนต่างชาติและคนไทยไม่แบ่งชั้นวรรณะนะครับ
มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรแบบนี้ขอได้ ขอได้ อ๋อ ก็จะเปิดทางให้เลย
ขนกระเป๋าให้เลย ตั้งแถวยืนไหว้เลย มาอำนวยความสะดวกให้
เดินทางหน่อยไหมดอม เออเดี๋ยวลองประสานหน่อย